เอาคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะจากกระบี่ค่ะส่งมาคือเชียร์มวยกันปกติช่วงนี้คนอาจจะดูบอลก็พากันไปดูบอลบางคนเขาชอบดูมวยเขาก็ชวนกันไปดูมวย
เชียร์กันสนุกสนุกมวยแพ้ คนไม่แพ้ ทะเลาะกันนะคะเชียร์มวยกันอยู่ดีๆแทงกันตายเลยนะคะแล้วเนี่ยค่ะคนตายเป็นจ่าทหารด้วยนะคะ เอาไปดูกันหน่อยค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดกระบี่เขาได้รับแจ้งเหตุมานะคะว่ามีคนเสียชีวิตจากเหตุทะเลาะวิวาทเพราะว่าถูกแทงเข้าชายโครงด้านซ้ายค่ะจริงๆเนี่ยรักษาอาการ
ก็ตามไปที่บ้านก็ไปคุมตัวนายสุนทรมาสอบปากคำ นายสุนทรเล่าเหตุการณ์แบบนี้
ก็จ่าสิบเอกอานนท์มาทำร้ายร่างกายเขาก่อน
เอาขวดตีหัวเขาจนแตก

ก็ทะเลาะกันเรื่องพนันมวยไง

พอเขาโดนทำร้ายก่อนเขาก็เลยเอามีดสวนเข้าไปใต้ชายโครง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจ่าสิบเอกอานนท์ยังไม่เสียชีวิตไงคะ
เราไปคุยกับคุณนิตยานะคะพี่สาวของผู้ตาย

น้องชายเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวนะที่ไปดูมวยบ้านหลังนั้นน่ะ

ไปกับพี่เขยดูมวยถ่ายทอดสดทางทีวีกับเพื่อนรวมแล้วประมาณสักห้าหกคนได้

ก็นั่งดื่มเหล้าเชียร์มวยกันสนุกสนานอยู่ดีนั่นแหละ

ทีนี้ทางพี่สาวของจ่าสิบเอกอานนท์บอกว่า

เขาเลยไม่พอใจก็เลยปรีเข้าไปชกต่อยกัน
แล้วจังหวะนั้นนายสุนทรเสียเปรียบเพราะว่าโดนน้องชายขึ้นคร่อม
สู้ไม่ได้เลยคว้ามีดออกมาแทงน้องชายไปหนึ่งที
น้องชายถึงได้เอาขวดตีเข้าไปที่หัว

มือแทงบอกว่าเขาโดนเอาขวดฟาดหัวแตกก่อนเลยแทงสวน
แต่พี่สาวบอกไม่ใช่ทะเลาะกัน
แล้วไปด่าแม่เขาเขาเลยบุกเข้าไปต่อย
ต่อยไปต่อยมาสู้ไม่ได้เลยเอามีดแทง
น้องเขาถึงได้เอาขวดตีเข้าไปที่หัว
พอตีหัวเสร็จปุ๊บพี่เขยรีบเข้าไปห้าม
น้องขับรถไปหาหมอแต่ขับไปได้ไม่ไกล
ต้องตามพี่เขยให้ไปช่วยขับแทนเพราะว่าไม่ไหว
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกระบี่ตั้งแต่วันที่สิบ
ไม่ถึงสองวันก็ตาย
ภรรยาคนตายก็ถามเหมือนกันนะคะว่า
ทำไมต้องพรากสามีเธอไป
ทำไมต้องพรากพ่อของลูกวัยแค่เจ็ดขวบของเธอไปด้วย
ปกตินิสัยยังไงครับ กับลูกกับเมียนะเขาให้ทุกอย่างดีทุกอย่างเป็นที่รักของทุกคนในที่ทำงานเขาให้หมดเลยเขาให้ทุก
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ของบ้านคือคุณปรีชาวัยห้าสิบสามปีเขาบอกว่า ก็วันนั้นน่ะก็เห็นนั่งเชียร์มวยกันอยู่พร้อมกับเขาแล้วก็เพื่อนๆแก๊งๆกันนี่แหละ
ก็นั่งเชียร์อยู่ด้วยกันทั้งหมดก็เป็นญาติกันจริงคนตายกับคนแทงก็เป็นญาติห่างกันนะ
ย้ำก่อนนะบ้านผมไม่ได้เปิดบ่อนไม่ได้เปิดโต๊ะมวยหรืออะไรคือทุกคนแค่มานั่งดูเหมือนเหมือนคนไปดูบอลบ้านเพื่อนอะ นี่ก็คือยกขยงมาดูมวยบ้านผม แต่เขาแทงพนันกันเองกับเพื่อนๆแบบเอ้ยคิดว่าคู่นี้ใครชนะอะลงเงินเปล่าอะไรประมาณแบบนั้นแล้วปรากฏว่า คนตายอะ แครับ อ่า พ้พนัน แล้วก็เลยอยากจะเล่นไพ่เอาคืน เพราะพอมวยจบอะอืม
ไม่รู้จะทำอะไรยังติดลมกันอยู่กินเหล้ากันแล้วไงก็ชวนกันเล่นไพ่แต่ทีเนี้ย เล่นเล่นไปสักพักนึงเนี่ยเขายังติดลมอยู่อะคนตายอยากเล่นต่อ แต่คนก่อเหตุอยากเลิกเล่นแล้วเลยทะเลาะกันเรื่องนี้แหละว่าจะเล่นไม่เล่นจะเล่นไม่เล่นเพื่อนๆก็พยายามห้ามแต่ห้ามไม่ไหวเพราะว่าคนตายก็รูปร่างสูงใหญ่ แล้วทีนี้คนตายไปกระชากสร้อยคอทองคำรูปพรรณหนึ่งบาทของคนก่อเหตุขาดติดมือไป ทุกคนก็เลยแยกแยกกันทั้งคู่ ทีนี้คนก่อเหตุ
พยายามทวงสร้อยทองคืนแต่ก็ยอมรับว่ามีปากเสียงลามปามด่าไปถึงแม่คนตายจริงๆคนตายก็เลยเข้าไปชกต่อยกันอีกครั้งแล้วคนก่อเหตุอะสุนทรอะคว้ามีดมาแทงคนตายก่อน ส่วนที่ญาติอ้างว่า ไปด่าแม่เขาก็เลยเหมือนกับว่านู่นนี่โน่นอะไรอะเขาก็บอกว่าเอาเอาจริงๆผมก็เล่าได้ตามที่เห็นนั่นแหละว่ามันทะเลาะกันเรื่องเล่นไพ่คนนึงจะเล่นคนนึงจะเลิก แล้วสุดท้ายก็ด่าลามปามถึงพ่อถึงแม่ก็เลยต่อยกัน ครับ
สู้ไม่ไหวก็เลยแทงกันเรื่องอื่นผมไม่รู้แล้วล่ะ
วันนี้ตำรวจสพเขาพนมเตรียมออกหมายเรียกนายสุนทรผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วนะคะ
เบื้องต้นได้รับรายงานว่าเขาจะเข้าไปหาเจ้าหน้าที่วันพรุ่งนี้ค่ะ